คุณผู้ชมค่ะจากน้องเต้ายองหล่อรุ่นเล็ก
มาดูหล่อรุ่นใหญ่กันบ้างดีกว่านะคะ

มีแฟนคลับไปรอรับที่สนามบิน

ริมจอ
เจาะแจ๊ริมจอ กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดให้กับคนหล่อสาว
มีสุดอบอุ่นอ้ำอธิชาติ

คนสวยพี่นัทมีเรียเป็นแฟนคลับโนหนึ่งแล้ว
ยังมีแฟนคลับที่ไปรอรับที่สนามบิน
โอ้โห นึกว่ามีแต่ศิลปินเกาหลีเท่านั้น
แม่ มันแน่นอนจริงๆพี่อ้ำ อ๋อพี่เจทำได้อ๋อ นิดนึงก็ปิวแล้วเนี่ย ขอบคุณครับไม่เป็นไรค่ะ อะเร็วเร็ว

พักซอจุนมาพักใจกับพี่อ้ำก่อนค่ะ
ความแฟนคลับชาวไทยติ่งหมดไม่สนลูกใครจ้า
เรียงแถวมาขอถ่ายรูปอย่างเป็นระเบียบ

โอ้โห ยกพัดลมบักใหญ่มาให้ด้วย
เจาะแจ๊ริมจอ